นอกจากกิจกรรมดีๆที่ถูกจัดขึ้นในหลายพื้นที่แล้ว
วันนี้ค่ะธนาคารต่างก็เปิดให้ประชาชนได้แลกซื้อ
ธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักเลยนะคะ
ธนาคารธนบัตรไม่พอต้องมีการขอโคต้าเพิ่ม
จากธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ
วันนี้นะคะถือว่าเป็นวันแรกที่มีการเปิดจำหน่ายธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ

เนื่องในโอกาสฉลองศิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี

ประชาชนจำนวนมากเดินทางมาแลกธนบัตรที่ธนาคารพาณิชย์ทั่วประเทศ
รวมถึงสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐทั้งสี่แห่งด้วย
โดยประชาชนค่ะมาเข้าแถวรอแลกธนบัตรกันตั้งแต่ก่อนธนาคารเปิดทำการเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งธนาคารเปิดให้แลกนะคะ หนึ่ง คนต่อ หนึ่งถึงสอง ชุด
เพื่อเป็นการกระจายธนบัตรให้ประชาชนอย่างทั่วถึง
ทำให้ประชาชนที่แลกธนบัตรแล้ว ต้องวนแถวเพื่อแลกธนบัตรเพิ่มเติมอีก
ประชาชนส่วนใหญ่บอกว่าต้องการแลกเพื่อเก็บไว้เป็นสิริมงคล
แล้วก็สะสมเป็นสมบัติที่ล้ำค่า
ลองไปฟังเสียงประชาชนบางส่วนดูค่ะ

จะให้ผู้ใหญ่ที่บ้านผู้หลักผู้ใหญ่
ให้เขาเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะฮะ
เพราะว่าในรอบทศวรรษนี้คงจะไม่มี
ก็เลยจะเก็บไว้เป็นของสะสม
ประชาชนจำนวนมากมารอเข้าแถวเพื่อแลกธนบัตร
ทำให้จำนวนธนบัตรที่จัดเตรียมไว้ไม่เพียงพอ
ต้องขอธนบัตรเพิ่มเติมจากธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงค์ชาติ
โดยธนาคารออมสินค่ะขอเพิ่ม สามหมื่น ฉบับ
จาก หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น ฉบับก็เป็น หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น ฉบับ
ส่วนทอศขอเพิ่มอีก สองหมื่น ฉบับก็รวมเป็น สอง ธนาคาร
ขอเพิ่มเป็น ห้าหมื่น ฉบับค่ะ
สำหรับธนบัตรที่ระลึกชนิดราคา เจ็ดสิบ บาท ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย
จัดพิมพ์ขึ้นในครั้งนี้นะคะมีจำนวน ยี่สิบ ล้านฉบับ